Loh, oh, Pak.

แล้วร่มมันเปิดแล้วเขาก็เลยล้ม
เราก็เลยไปเราก็เลยชมเอยชนร่มเฉยๆไม่มีอะไร
รถเราอะดิเป็นไร อะรถเราอะเป็นไรไหม
ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ผมไปทำบุญมาครับ แล้วก็กำลังจะออกจะออกจากทางนั้นแหละครับ
แล้วก็ขับมา เจอพี่เขาออกมาจากจากซอย
ผมก็ขับตามเขาสักพักหนึ่ง แป๊บเดียวเองครับ
แล้วร่มเขาก็กางผมก็ จอดจอดลงลงไปถามเขาว่าพี่พี่เป็นอะไรไหมครับ
เขาก็บอกไม่เป็นไรครับผมก็ หันมาดูรถผม
ก็มีรอยตรงฝากระโปรงหน้านิดนึงแต่แต่ผมก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรเขา
แล้วก็มีสี สีของร่มเขาอะครับติดติดที่รถมา ก็
เอามือถูแค่แค่นั้นเองผมก็ไปเลยผมเห็นเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก
คนข้างทางอะบอกว่าผมอะชนเขา ชนมอไซค์ล้มครับ
การการมีกล้องเนี่ยติดหน้าติดหน้ารถนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
แล้วก็ พวกรถจักรยานยนต์ที่บรรทุกของหนักก็ ก็บรรทุกได้นะครับ
แต่ว่าต้อง เอาให้ชัวร์กว่านี้ครับ
ผมผมก็เข้าใจพี่เขานะว่าที่เขาแบบ แบกร่มกลับด้านด้วยครับ
เพราะเขาถือด้านด้านไม้ไปข้างหน้าเพราะว่าอาจจะกลัวเสื้อเขาเปื้อนหรือเปล่า
แต่เขาอาจจะไม่ไม่หมุนร่มแบบ หมุนและเอาเชือกมัดอะไรให้มันดีๆครับ